อย่างเรื่องของคลิปเนี่ยนะคะตอนนี้เราจะหยิบยกมาให้ดูเรื่องของ

เป็นเน็ตไอดอลสิบคนที่โด่งดัง
บางคนนี้นะคะก็เรียกว่าไม่ตั้งใจจะดังหรอก

มีใครบ้างสรุปให้คุณผู้ชมดูกัน
ไปดูคนแรกเลยคิดว่าคงจะไม่เหนือความคาดหมาย

เทพิทักษ์นะคะหรือว่าคุณต้น

อายุสามสิบสองปีชาวลบบุรี

แต่ด้วยความเหงาค่ะก็มีเพียงแค่โทรศัพท์

ระบายความในใจแล้วก็ทักทายเพื่อน

ก็เลยทำให้หนุ่มคนนี้ดังชั่วข้ามคืน
นะคะดังขนาดว่าผู้กำกับ

แต่ว่าดังได้ไม่นานสุดท้ายพฤติกรรมเปลี่ยนไป

ตัดขาดกับเทพพิทักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาดังจริง
เออนะฮะดังเพราะว่า

ไปดูคนที่สองที่แจ้งเกิดพร้อมกัน

ดูนิดนึงไหม เออค่ะ ไปหมดเลยจากจากสองร้อยไปปรับพันหนึ่ง เขินไง

คนนี้เขาไปจ่ายค่าปรับแล้วก็เจอผู้หมวดรูปหล่อ

บอกเขาไปว่าฉันชอบเขา
คือพูดในคลิปเลยให้เพื่อนถ่ายให้แบบนี้แหละ

สาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียม

หมวดเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ

ต่อเนื่องกันเลยนะคะมาดู อีกหนึ่งคนบ้างค่ะ หนู ต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆ
อีกหนึ่งคนเนี่ยต้องยกให้เลยน้องเครียว

ใช่ค่ะหนุ่มน้อยวัยสิบสี่เชื้อสายกะเรียง
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา
ที่อำเภอสังขลาบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะว่าอยู่ดีดังเลยนะคุณ

แล้วก็น้องเครียวเนี่ยโกอินเตอร์ในพริบตาล่าสุดนะคะ
น้องเครียวก็ได้เข้าสู่เส้นเส้นทางสายแฟชั่นอย่างเต็มตัวไปแล้วเรียบร้อย
นี่คือภาพถ่ายแบบนะ ภาพถ่ายแบบ ใช่
คนเขามองว่าหน้าของน้องเขาแปลกดีเท่ดี
เวลาแต่งตัวเข้าไปนะสีหน้าอะไรก็ดูโดดเด่นแบบอินเตอร์
ไปดูคนที่สี่เรียกว่าฮือฮาวงการการศึกษาค่ะ
คนนี้เองคุณครูแก้วใจเหมือนอินนะคะ
แห่งโรงเรียนราชวินิตบางเขน
นี่นะคะ บอกว่าเอ๊ะเหมือนกันเลยไหม ผมคุณครูท่านโดดเด่นจริงนะ
คุณครูบอกว่าทำผมทรงนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะทำต่อไปเรื่อยเป็นเอกลักษณ์ของคุณครูแก้วใจไปแล้วล่ะ
วันไหนไม่ตั้งกระบังสูงแบบนี้นักเรียนอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องก็ได้

ไม่แล้วคุณครูก็อาจจะไม่ชินกับหน้าตัวเองกับผมตัวเองนะ

ตอนที่ภาพนี้อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียคนก็ไปแห่ทำตามกันเต็มเลย
ฉันว่าไม่มีใครเหมือน

และคมมากเลยผมคุณครูนะครับ

หนูน้อยฟันน้ำนมรายหนึ่งที่สำนึกผิด
ขอโทษหลังต่อยปากเพื่อนร่วมชั้นก่อน

จะตีมือตัวเองไม่ทำอีกแล้ว

ไปต่อยปากเพื่อนทำไม แม่ผมก็ขอโทษนะ แม่ผมขอโทษ ขอ ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ เขาบอกว่าตรงไหนทีนี้

เพื่อนเพื่อนจ้า

ถ้างั้นก็โทษ

งั้นก็โทร ไม่ต้องกินยานะ ต้อง ต้องเอาไปตอน
จังหวัดตากไม่ต้องเอาเบตาลีนหรอกต้องเอา

คือก็รู้สึกสำนึกผิดนะครับ
ตอนที่ไปเป่าปากเพื่อนเป็นช็อตที่
คนดูก็บอกโอ้สงสารนะดูสินะ

เป็นวิธีการที่คุณครูเขาอบรม

และที่สำคัญได้เอ่ยขอโทษเพื่อนเอง

แล้วก็จะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ

คนที่ หก ค่ะ ที่จะให้ดูคนดังในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยแกล้งเพื่อนสาวในชั้นเรียนจำได้ไหม
คือทำเสียงเรียนแบบพิธีกรโทรทัศน์ชื่อดัง

เพราะว่าเขาไปแปลงเนื้อเพลงบางช่วงทำให้คนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็แบบเฮ้ยคลิปนี้โดนจังเลยแชร์ต่อ
ไปเพราะว่าเป็นคลิปที่น่ารักเกินบรรยายจริงๆค่ะ แล้วแหมเสียงที่เขา เรียน
แบบพิธีกรก็เหมือนด้วยนะ
ไม่ใช่ไขมันต้นแขนอย่าเรียกว่าใหญ่ให้เรียกว่าขาหลังฮิปโป ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นักกระชังจะหักไหมนี่ เอาเธอออกมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย

กันเขาบอกแบบนี้ปกติก็แซวกันแบบนี้อยู่แล้ว

นตรียังไงก็ทำให้มีความสุขนะคะ
ไปต่อคนที่เจ็ดค่ะน้องน้ำเต้า
จำได้ไหมคะเรื่องราวเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ครับแล้วก็ผู้กำกับคุณพจน์อานนท์
ก็ติดต่อให้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องแปด

เจ้าตัวบอกว่าหลังจากที่เป็นนักแสดงชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะ
แต่ว่ายังคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ

แต่ว่าน้องน้ำเต้าแสดงนิดเดียวตอนท้าย

ซ้อนมอเตอร์ไซค์พระเอก

ไปดูเหมือนว่าพระเอกเขาแบบว่าโอ้มาปิ๊งรัก
ก็เลยพาน้องน้ำเต้าซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
ก็ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่โอ้โหเป็นข่าวเศร้าตอนแรกเนอะ
ได้รับการดูถูกอะไรแบบนี้นะครับ

ดูกี่รอบก็ยังหาทุกรอบเขาบอกแบบนี้
สำหรับคลิปแจ้งเกิดคุณลุงท่านหนึ่ง
ขณะที่ไปต่อคิวเติมน้ำมันในปั๊มที่จังหวัดสุรินทร์
ก่อนที่จู่คุณลุงจะพุ่งออกมา
แล้วก็เสียหลักหมุนดริฟต์อยู่เกือบสองรอบ
โดยประคองตัวรถอย่างมืออาชีพ

นี่ดริฟต์ดริฟต์คนตกใจนะ
คนตกใจตอนแรกเอ๊ะอะไรยังไง
จะล้มหรือว่ายังไง
ลุงตั้งใจหรือว่าลุงไม่ตั้งใจ

ทุกคนมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูสิ

มาดูคนที่เก้ากันบ้างค่ะคุณผู้ชม
คนที่เก้าก็คือหนุ่มปอนพ่อค้ากุยช่าย
จากเมืองมหาสารคามคนสารคาม
อันนี้ก็ต้องรวมพ่อค้าแซ่บพ่อค้า
ใช่เขาขยันช่วยแม่ขายของทุกวันค่ะ
ทีนี้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหสาวน้อยสาวใหญ่

เพราะฉะนั้นความอร่อยของเขาเปิดมานาน สิบแปด ปีแล้ว
ใครที่เห็นตอนนี้อยากจะตีตัวไปสารคาม
ไปลองชิมกุ้ยช่าย

กุ้ยช่ายก็อร่อยพ่อค้าก็น่าอร่อย

เป็นเรื่องของโลกโซเชียลเนอะ

ปิดท้ายคนที่สิบค่ะผ่านมาไม่นานมานี้เองนะคะ
สำหรับหนุ่มน้อยที่ชื่อน้องเจ๋งที่เจ๋งสมชื่อ

คูณเลขได้ไวกว่าเครื่องคิดเลขด้วยซ้ำนะคะ
แล้วก็บอกว่า แค่ บอกตัวเลขไป
เลขสามหลักคูณกับเลขสองหลักนี่นะคะ

คือไม่ได้เอาเลขหลักหน่วยคูณเลขหลักหน่วยนะ

อันนี้เลขหลักพันคุณเลขหลักพันน้องก็ตอบได้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคลิปที่หลายคนแชร์กันไปอย่างมากมายทีเดียว
น้องคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่แผงพระในตลาดระยองนะคะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวหรือว่ามีคนที่ไปพิสูจน์

สมมุติ แปด สี่ หก บวกเท่านี้หรือคูณ เท่านี้โอ้โ เก้า คูณ

หก คูณเจ็ด ห้าหก หกหนึ่งล้านสอง โอ้โห อ่า ดูท่าเขาด้วยสิเออ

เจ็ด สองเจ็ด แปด หกสาม หกเจ็ดสี่หนึ่ง ตัง อ๋อ สุดยอด อืม
นี่แหละฮะก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับ
เป็นอีกเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งนะ
เราลองคูณกันไหม ห้า แปด โอ้ย

ขอดูเครื่องคิดเลขขอทุกอย่างก่อนนะ
เลขหลักสูงแบบนี้เราเลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดู สิบคนในเน็ตใช่ไหม ใช่